ก่อนหน้านี้สักสี่ห้าเดือนลำไยก็ใส่ชุดที่รัดกุม
เซ็กซี่น่ารักตามวัยของเขาครับเขาอายุสิบแปดเอง
ผู้สาวขาเลาะไม่ได้มีเนื้อหาสองแง่สองง่าม
ไม่ได้มีเนื้อหาชี้นำไปทางเรื่องเพศเรื่องเซ็กซี่เรื่องอะไรเลยนะ
จะให้เลิกไปทีเดียวคงจะไม่ทำมาหากินอะไรไม่ได้หรอก
คงไม่เลิกแต่จะลดไปได้ลงได้บ้าง ไม่ดูตามเนื้องาน
เล่นในผับที่เป็นสถานที่ปิดก็ยังเป็นคงคง character ที่จะสื่อออกมาได้
ถ้านอกนอกสถานที่ที่เป็นงาน outdoor งานโรงเรียนงาน งานวัดอะไรเงี้ย
เราก็ดูอยู่ฮะในวัดเราก็ไม่ค่อยได้ไปใส่กางเกงที่ว่าผิวไปเต้น
เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็ก็พยายามที่จะ ลดลงให้มันเหมาะสม
แต่ถ้าใจเลือกเลยคงไม่ได้หรอกเพราะคนก็ต้องทำมาหากินมันเป็นอาชีพของเราด้วย
หวั่น ๆ อยู่ค่ะ แต่ก็พร้อมปรับตัว ค่ะ
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าท่านนายก แกติมา
ว่าก่อนหน้านี้ก็ มีการปรับ ปรับลงเรื่อยๆอยู่นะคะ หลังจากที่
แบบว่าเมื่อก่อนเป็น อ่า ชุดที่ วาบหวิวมากจนเกินไป
ตอนนี้ชุดเราก็ปรับแล้วแล้วก็ท่าเต้นด้วย
เราก็ปรับปรับลุคมาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีแบบว่า อ่าคงความเป็นเราแบบเซ็กซี่นิดๆ
แต่ว่าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง